เออมันบางทีก็พอไม่มีเราก็ต้องไปหวังพึ่งนะ
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาทางใจโดนบันดาลใจ
เหมือนที่นี่ไง ที่จังหวัดสุโขทัย ไปหาที่พึ่งพาเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วไปที่นี่นะไม่ได้ออกมาธรรมดา ที่ไหน ทำไมคะ
ทำไมอะ อ้าว เต้นหน่อยสิ ออกมาเต้น ออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลยครับ
โหคนสุดท้ายนี่มันมาก อันนี้คือเขาจ้างพ่อค้าแม่ค้าข้างหน้ามาเต้นกันเหรอคะ
ไม่ใช่แต่เขามาเป็นวงใหญ่เป็นชุดที่แบบว่าจัดหนักจัดเต็มเลย
จัดใหญ่ไฟกระพริบเลย
มันมีที่มาที่ไปนะนี่เห็นแดนเซอร์เยอะแยะมากมาย

นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับที่เขามากันแบบนี้เนี่ยเพื่อมาแก้บน รูปหล่อไอ้ไข่กุมารพี่จุกและกุมารพี่จันทิมาฮะมากัน ใหญ่เลย ค่ะอาจ้ะ จ้ะ
ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยวงนี้เจ้าของวงดนตรีนี้เขาเดินทางมาที่นี่เพื่อมาขอโชคขอลาบแล้วก็ขอความสำเร็จในหน้าที่การงาน

โอ้ปรากฏว่าได้หมดทุกสิ่งอย่าง ขออะไรก็ได้ตามที่ขอเขาเล่าให้ผมฟังมานะ อันนี้ผมไม่ได้แบบเมคชัวร์มันจริงหรือไม่จริงแต่ประการใด อุ้ยค่ะ

ไอ้เนี่ยไอ้รถบรรทุกคันนี้เป็นรถที่เขาเนี่ยใช้ไปทำการแสดงอย่างที่ต่าง อ๋อคือย้ายจากที่นึงอ้าวแสดงเสร็จก็ไปต่อ อยู่กันในรถนั่นเลย ๆ อะเนี่ยครับแล้วไปถามคนคนนี้ เจ้าของวงดน ว่า
ก็คือคุณชนิตา สินทุชนไพศาลอายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สองทับสอง หมู่ หก ตำบลป่ากุมแกะอำเภอสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัย บอกชื่อไปหน่อยแล้วกันว่าทีมงานอะไร ค่ะ ชื่อวงว่า
ชื่อวง ดี เค ไลน์ แอนด์ ซาว
ดี เค Light and Sound ทำทำทำ

เนี่ยฮะมากันเป็นแบบเต็มชุดเลยนะ ค่ะมีนัก
ร้องมีหางเครื่อง นี่นี่หางเครื่องจิ๋วก็มานะคะคุณ กระโดดกระโดดอยู่นี่นะคะ น่ารัก
รักนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่วัดแห่งนี้
ไปถามสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้คุณพี่ชนิตาบอกว่า

ซึ่งตนแล้วก็สามีเนี่ยมีความเชื่อและศรัทธาในตัวพี่ไข่อยู่แล้ว
ก็เลยเดินทางมาเจอกับพี่ไข่พี่ไข่ครับพี่ไข่ขา
ช่วยโดนบันดาลให้ได้มีโชคมีลาบ
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกับวงดนตรี
ขอให้มีงานเข้ามาเยอะ
ทีนี้แหละครับพอมาขอปั๊บโอ้โหงานเข้า

ผ้ารอบวัดเลย แก้ผ้าแก้บน ค่ะอย่าตกใจนะฮะ ต้องบอกว่าลูกชายยังเด็กอยู่นะ

คุณแม่คุณชนะยังไม่ได้บนอย่าตกใจนะฮะ
แต่พอทำแบบนี้แล้วสำเร็จไงดังที่หวัง
ลูกชายก็วิ่งแก้ผ้าแก้บนนั่นแหละ
แล้วจริงก็มีหลังจากนี้ก็มีคนมาขอแก้บน
ด้วยวิธีการที่ให้ลูกชายมาแก้ผ้าวิ่งแก้บนกับไอ้ไข่แบบนี้
ที่วัดเขากรวดแห่งนี้เยอะก็เลยเป็นข่าวออกมาโด่ง
ให้ฟังนะเออไม่ใช่ให้ทำตามนะ
เล่าให้ฟังเฉย ไม่ต้องไปแก้ ไปแก้ล่าง

มันก็มีวิธีแก้บนที่ต่างกันอย่างนี้เขามีรถแห่มา
จ้างวงดนตรีมาสั่งความบันเทิงความสนุกสนาน
ไม่จำเป็นต้องแก้ผ้าอย่างเดียวถึงจะแก้บนได้

ก็ต้องเอาที่ตัวเองสามารถทำได้ไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยนะ